คนนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับไปขโมยเงินทองบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง
ต้องการหาเงินไปทำทุนเขาบอกว่าชีวิตเขาเดือดร้อนมาก
อยากจะทำมาหากินแต่ที่ผ่านมาขาดทุนย่อยยับ
ก็เลยทำแบบนี้แต่เสียดายครับ
วงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนและสุดท้ายเขาก็หนีไม่รอด
โดนจับในที่สุดฮะนี่คือหลักฐานครับ
ไม่ใช่แค่ฟ้ามีตาครับกล้องวงจรปิดก็มีครับ

และเห็นชัดเจนเลยหลักฐานสำคัญครับ
ตำรวจสภนาโพในพื้นที่บุรีรำครับ
ใช้หลักฐานนี้แหละมัดตัวนายศักดิ์ชัยหรือว่านายศักดิ์อายุ ห้าสิบห้า
ไปขโมยงัดเอาทรัพย์สินภายในบ้านพักของผู้เสียหาย
คุณจุติพรเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ได้ทรัพย์สินเป็นทองเพชรเงินสด
มูลค่าความเสียหาย สองแสนห้าหมื่น กว่าบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก พฤษภาคมครับ
หลังจากนั้นสืบหาข้อมูลจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุนั้น
เป็นคนที่ไหนอย่างไรไปตามจับได้เลยครับถึงบ้านพัก
ในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่มหาสารคาม
ตอนที่ไปถึงเนี่ยเขาอยู่กับเมียกับลูกนะ

สงสารเมียและลูกเขาเหมือนกันนะครับ
มองตาจ๋อยเลยอะไม่รู้จะช่วยอะไรได้เพราะว่าผิดเต็มประตู

คุมตัวมาที่โรงพักแล้วพอมาเจอผู้เสียหาย
นั่งลงยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายครับ

ผู้เสียหายเองก็ตกใจยกมือรับไหว้แทบไม่ทัน

นี่ครับขอโทษครับขอโทษครับผมผิดแล้วที่ทำลงไป
ผมเคยมีอาชีพขายไก่ย่างขายข้าวโพดต้มริมทาง
แต่ขายไม่ดี ก็เลยมาค้าวัวขายควายแทนครับแต่ก็ขาดทุน
ทีนี้วันที่เกิดเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟ
ที่อำเภอนาโพแล้วเหลือไปเห็นวัวควายชาวบ้าน
ก็เลยจะไปขอซื้อแต่ไม่มีตังค์
เงินจะมัดจำเขาก็ไม่มี
ขี่รถไปเรื่อยจนกระทั่งเห็นบ้านผู้เสียหาย
เออบ้านหลังนี้ดูรวยฮะบ้านสวยไม่มีคนอยู่ด้วย
ค่ะ โอ้โห งัดเลยฮะ เอาแบบนั้นเลยครับเพื่อจะได้หาเงินไปต่อทุนทำมาหากิน
ดูลูกเมียแต่วิธีการมันผิดไงครับลุง
ทำแบบนี้ไม่ได้ ลองฟังครับ
มันขายไม่ดีครับ พอไป ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหว
แล้วก็ไปซื้องัวงัวก็ขาดทุนอีกครับ
ผมขายทั้งรถขายทั้งอะไรหมดเลยนะครับก็ขายแล้วก็เหลือที่ยังไม่ได้ขายก็จะคืนเจ้าของครับ
คือตั้งใจจะมาคืนอยู่ ก็ คืนอยู่ครับ
ที่ขายไปผมก็จะชดใช้ให้นะครับ
ของกลางทุกอย่างยึดมาได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไขควงเล็กใหญ่ถุงมือป้องกันลายนิ้วมือไงครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ของกลางอื่นๆด้วยนะครับทองที่เขาขโมยไปยังไม่ได้ขายนี่ครับ
แต่บางส่วนก็ขายไปแล้วเจ้าตัวรับปากว่าไอ้ที่ยังไม่ได้ขายเนี่ยก็จะคืนให้หมดเลย
แล้วที่ขายไปแล้วก็เดี๋ยวจะหาเงินมาชดใช้คืนให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถ้าเกิดว่าพี่คิดให้มากอีกสักนิดหนึ่งนะไม่ทำแบบนี้นะ
ผมเชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันจะต้องมีวันที่ลืมตาอ้าปากได้แล้วลูกเมียพี่จะไม่ต้องเดือดร้อนหนักกว่า เดิมนะครับ ค่ะ